เรื่องการให้ร้านอาหารเปิดได้ถึงหนึ่งทุ่มในกรุงเทพ
ซึ่งล่าสุดนายกก็บอกว่าให้ขยายไปถึงสามทุ่มก็แล้วกัน
เพราะว่ามีสมาคมพัฒนาคารเขายื่นเรื่องเข้ามาว่าผลกระทบมันจะสูง
เราก็เลยไป สอบถามความคิดเห็นของหลายร้านใน กรุงเทพ นะฮะใช่ครับเราต้องขอความร่วมมือผู้ประกอบการด้วยเราเข้าใจ
ท่านที่ประกอบอาชีพทางด้านนี้นะครับจะอยู่ในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัด
ลองบอกเราหน่อยสะท้อนปัญหากับเราหน่อยก็ได้นะครับ
ว่าท่านคิดเห็นอย่างไร หรือบรรดาลูกค้าก็ได้นะ ค่ะ

อย่างล่าสุดเนี่ยร้านโกดังชาบูย่านถนนวุฒากาศแขวงตลาดพลูเขตธนบุรีนะครับ
เชื่อว่าท่านก็เคยได้เห็นโพสต์ของเขาเคยฟังความในใจของเขา
คือก่อนหน้านี้เนี่ยที่ยังไม่มีมาตรการชัดเจนออกมา
แต่มีข่าวว่าเออจะปิดจะปิดให้กินที่บ้านกินที่ร้านไม่ได้ซื้อกลับบ้านอย่างเดียวเนี่ย
ร้านนี้ถึงขั้นเคยโพสต์นะเจ้าของร้าน

หนี้เก่ายังเคลียร์ไม่หมดเลย
ยืนยันว่าต่อให้มีมาตรการให้ปิดก็จะไม่ปิด
คือจะถูกจับก็ยอมอะนะ
ก็มีคำถามว่าเอาแล้วร้านอาหารผิดตรงไหนในครั้งนี้ระบาดรอบนี้
มันมาจากกลุ่มไหนอะกลุ่มแรงงานต่างด้าวกลุ่มบ่อนพนันอะไรยังไงหรือเปล่า
ล่าสุดนะครับพอกทมที่แถลงตอนบ่ายก่อนนะ
บอกว่าให้นั่งทานที่ร้านได้ถึงหนึ่งทุ่ม

ทางร้านโกดังชาบูนะครับก็โพสต์บอกว่าเอออย่างน้อยก็มีคนได้ยิน
ไม่ได้ปิดห้ามนั่งกันหมดแต่ร้านอาหารรอบกลางคืนเนี่ย
ก็คงเจ็บจุกกันไปแต่ก็ยังดีกว่าโดนทั้งหมด
เพื่อนร่วมสายอาชีพภาคกลางวันก็รอดกลางคืนก็เต็มไปประมาณอย่างนั้นนะฮะ
กระทั่งช่วงเย็นนายรัฐมนตรีนะครับก็บอกว่าเอาสั่งยกเลิกประกาศกรทมขยาย
ให้นั่งทานที่ร้านอาหารได้ถึงสามทุ่มค่ะหลังจากสมาคมพัฒนาคารเขายื่นข้อเสนอ
บอกว่ามีผลกระทบสูง เราก็ไปคุยกับเจ้าของร้านโกดังชาบูอีกครั้งนะครับ ค่ะ
นางสาวมัธุราอดเหนียวนะฮะนี่ฮะก็ไปคุยนะครับเธอบอกว่า
ตอนแรกยังไม่มีคำสั่งของนายก ก็ตั้งใจอยู่ว่าคือยังไงก็จะเปิดอะ
นะเพราะถ้าไม่เปิดคงอยู่ไม่ได้ให้ปิดทุ่มนึงก็อยู่ไม่ได้นะครับ
เพราะได้รับผลกระทบมาตั้งแต่การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้ารอบแรกอยู่แล้ว
ต้องกู้หนี้ยืมสินเข้ามาหลักแสนมาลงทุนเปิดร้าน ไหนต้องจ่ายค่าเช่าอีก
ค่าจ้างพนักงานอีกเดือนละสี่ห้าหมื่น หนี้ธนาคารอีกคือเขาพักชำระหนี้ให้เนี่ย
แต่มันก็ต้องเริ่มส่งแล้วนะมกราคมนี้ ถ้าจะให้เปิดร้านแต่กลางวัน
ก็ทำไม่ได้อีกเพราะว่าคือการระบาดรอบที่แล้วเนี่ย
เธอบอกเธอก็พยายามปรับตัวแล้วนะแต่กลางวันมันขายไม่ได้จริง
คือเป็นชาบูอะ คุณเขียนมาสอนท่านผู้ชม สุกี้ปิ้งย่างชาบูอะ
เลิกงานไปนั่งกินตอนเย็นตอนกลางคืน ประมาณอย่างนั้นแล้วมันเป็นอาหารที่ไม่เหมาะกับกินตอนกลางวันมันร้อน
ทีมข่าวเคยไปคุยกับลูกค้าชาวเขาก็บอกว่าซื้อกลับไปกินที่บ้านมันไม่อร่อยหรอกนะ
ถูกต้องนะฮะแล้วกลางวันมันร้อนมันต้องแบบเย็นเย็นค่ำแดดล่มลมตกอะไรประมาณอย่างเนี้ย
ก็เลยอยากให้เห็นใจร้านอาหารที่จำเป็นต้องขายกลางคืนหน่อยนะครับ
โดยเธอบอกว่าร้านอาหารที่ขายกลางคืนเนี่ย ก็สามารถปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ได้เหมือนกันนะ
หลังจากนายกขยายเวลาให้นั่งทานได้ถึงสามทุ่มก็สบายใจขึ้นเพราะถ้าเกิดยึดตามของเดิมที่กทมบอกให้ถึงทุ่มนึงเนี่ย
ยืนยันว่ายังไงเธอก็ฝืนเปิดถ้าไม่เปิดเธอคงอดตาย
ร้านหนูกว่าจะมีลูกค้าจริงจริงหนึ่งทุ่มในเมื่อกลางวันมีมาตรการที่ว่านั่งได้แล้วทำไมกลางคืนไม่มีมาตรการให้นั่งบ้างเหรอคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างกันนะ
ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับเจ้าของร้านอาหารย่านสุทธิสารนะฮะปกติเขาเปิดกลางคืน นะฮะนางปวันรัตน์ช่างพลดิตนะครับเธอบอกว่าทีแรกเห็นมาตรการของกทมที่ให้ขายได้แค่ทุ่มหนึ่งที่นั่งกินที่ร้านเนี่ยยอมรับว่าคิดหนักเพราะลูกค้าส่วนใหญ่มาทานกลางคืนก็ดีใจที่ตอนนี้ขยายให้ถึงสามทุ่ม แต่ถ้า ค่ะ
เป็นไปได้อยากให้ขยายถึงสี่ทุ่มนะเพราะว่าทุกร้านไม่ว่าจะขายกลางวันหรือกลางคืนเนี่ยก็ล้วนปฏิบัติมาตรการเดียวกันคือมีการเว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยมีแอลกอฮอล์ล้างมือตรวจวัดอุณหภูมิทุกครั้ง
แค่นี้มันเวลามันน้อยด้วยค่ะลูกค้าก็จะเข้าดึกนิดนึง นะคะเพราะเราเปิดตั้งแต่บ่ายสามก็จริงแต่ลูกค้าเข้าประมาณทุ่มหนึ่งอย่างนี้เราจะไปขายตรงไหนล่ะคะ เพราะลูกค้าก็ไม่มีแล้วถึงสี่ทุ่มก็ยังดีนะคะ เอาแบบเวลาเดิมเหมือนครั้งก่อนอ่าเหมือนล็อตแรกที่ที่เคยทำอะนะคะอยากได้อยากได้เวลานั้นมากกว่า ก็จะยืดเวลางั้นก็ไม่มีเงินเลี้ยงลูกน้องนะคะทั้งค่าเช่าค่าใช้จ่ายแต่แต่ละคนก็เยอะ
ก็ยังมีอีกหลายร้านนะฮะที่เขาเปิดสำหรับคนกลางคืนนะนะช่วงกลางคืนช่วงเย็นเย็นไปถึงกลางคืนอย่างร้านตามสั่งตรงนี้ฮะร้านเจ๊เล็กอาหารตามสั่งเนี่ย
เปิดห้าโมงเย็น เปิดห้าโมงเย็นฮะไปถึงแบบกลางคืนอะ ก็เรียกร้องบอกว่าแหมสามทุ่มที่ท่านนายกให้อะขอถึงสี่ทุ่มได้ไหม จะได้อยู่ได้นะครับส่วนร้านก๋วยเตี๋ยวบางร้านเนี่ยที่ผู้สื่อข่าวเราไปคุยด้วยก็บอกว่าคือก็พออยู่ได้ก็เพราะขายกลางวันนะนะแล้วก็จัดโต๊ะให้ลูกค้านั่งนอกร้านจำกัดจำนค่ะ วนคนแต่ร้านที่

ใช่ป่ะ ทุกคนมีหนี้กันหมดแหละ ใช่ แต่โชคดีคือเราขายก๋วยเตี๋ยวความร้อนเนาะ ใช่ก็โชคดีนิดนึงแต่เราก็ต้องป้องกันตัวเองอะ ทั้งลูกค้าทั้งเราก็ต้องป้องกันกัน คุณผู้ชมคะวันนี้นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊ก ชื่อว่าสาธิตปิตุเตชะเนี่ยนะคะ

ก็บอกว่าผมต้องขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีและที่ประชุมสบค ที่ตัดสินใจตามข้อเสนอแนะของผมและกระทรวงสาธารณสุขในการที่จะล็อกดาวน์ห้าจังหวัดที่มีตัวเลขการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า จำนวนมากและมีความเสี่ยงสูง

พร้อมขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ อสมและประชาชน
ที่ร่วมกันฝ่าวิกฤตในครั้งนี้ค่ะ ครับ
ท่านผู้ชมหรือว่าญาติโยมที่เป็นห่วงนะฮะ
ท่านเจ้าวาดวัดละหารที่นนทบุรีนะครับที่ท่านติดโควิดสิบเก้านะครับ
วันนี้พระครูสิริธรรมภาณเจ้าวาดวัดละหารนะครับ
ท่านก็อัดคลิปแจ้งข่าวบอกกล่าวบรรดาลูกศิษย์แล้วก็ญาติโยม
หลังเข้ารับการรักษาโควิดสิบเก้านะครับบอกว่าอาการตอนนี้เหมือนกับคนปกติ
แต่ต้องรับยาฆ่าเชื้อจนกว่าจะครบสิบสี่วัน
ส่วนอาการเป็นไข้ท้องเดินหายดีแล้ว
เหลือเวลาการกักตัวฆ่าเชื้ออีกสิบวัน
ก็เลยอัดคลิปเสียงมาบอกญาติโยมว่าไม่ต้องเป็นห่วง ค่ะ
คลิปเสียงนี้ท่านเจ้าวาดวัดละหาร
ท่านก็อัดเสียงส่งมาให้ผู้ช่วยเจ้าวาด
แล้วก็ส่งต่อไปให้ญาติโยมของวัดได้ฟังนะครับท่านผู้ชมครับ

มีอาการเสมือนหนึ่งว่าไม่ได้เป็นอะไรเลย
แต่ว่าก็ต้องรอฆ่าเชื้อ
รอฆ่าเชื้อจนกระทั่ง ครบสิบสี่วัน
แต่ละวันนั้นก็จะให้
ยาฆ่าเชื้อทาง เส้นเลือดวันละสามถุง
ฉันยาฆ่าโควิดวันละหกเม็ด

นอกนั้นก็ไม่มีอะไร

ญาติโยมจะได้ไม่ห่วงกันนะฮะใช่
ท่านนี้บอกผมเนี่ยอย่าว่าแต่กลางวันกลางคืนเลยนะ

ผมเนี่ยขายในโรงเรียนตายเลยครับค่าบ้านค่ารถ
โรงเรียนปิด ปิดเดือนหนึ่งฮะโรงเรียน
ช่วงนี้ที่กรุงเทพนะ ที่กระทรวงศึกษาทั่วประเทศเลยสินะคะคุณผู้ชม
ใช่ใช่ปิดค่ะคุณผู้ชมมาดู